ไปดูความคืบหน้ากรณีที่นักศึกษาสาวไทยสองคนนะครับ
ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องพักที่สหรัฐนะฮะ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้รับการยืนยันชื่อ
จากทางตำรวจสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม้ว่าเราจะทราบข่าวกันมาพอสมควรแล้ว

แต่ว่าวันนี้ครับตำรวจสหรัฐเพิ่งยืนยันชื่อของน้องแอ๋มนะฮะ
หลังจากการชนะสูตรพลิกศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ความคืบหน้าการเสียชีวิตของนางสาวถิติออนโชธช่วงทรัพย์
หรือว่าออนอายุสามสิบสองปี
และนางสาวกรกมลหลีนวรัฐหรือน้องแอ๋มอายุยี่สิบห้าปี
ทั้งสองเป็นนักศึกษาปริญญาโท
กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบอสตันที่สหรัฐนะครับ
แล้วตามร่างกายก็มีบาดแผลถูกแทงหลายแห่ง
ตำรวจสหรัฐไม่พบหลักฐานว่าจะมีผู้ต้องสงสัยรายอื่น
แล้วเมื่อวานนี้ก็ยืนยันนะครับว่า
ศพที่หนึ่งเนี่ยก็คือชื่อของนางสาว
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในไทยนะครับ
นายธานีแสงรัฐกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแองเจริส
ประเทศสหรัฐอเมริกาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า
เจ้าหน้าที่ที่ชนะสูตรศพและพิสูจน์อัตลักษณ
ยืนยันศพที่สองในคดีนี้แล้วนะครับ
ว่าคือนางสาวกรกมลหรือว่าน้องแอ๋ม
พร้อมกับระบุสาเหตุที่ทำให้นางสาวกรกมลเสียชีวิต
ว่าเกิดจากการถูกแทงด้วยมีดหลายแผล
ทำให้บาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตาย
ขณะที่นางสาวถิติออนเพื่อนร่วมห้อง
แทงตัวเองด้วยมีดที่อก

เจ้าหน้าที่สืบสวนระบุว่าไม่พบผู้ต้องสงสัย
ที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
และผลการชนะสูตรก็ยืนยันว่าเป็นการฆ่าแล้วก็ฆ่าตัวตายตาม
ซึ่งขณะนี้ทางสถานกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสกำลังประสานงานกับตำรวจ
เกี่ยวกับรายละเอียดของคดีแล้วก็ประสานกับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทยทั้งสองคน
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศพแล้วก็การดำเนินการที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์อธิบดีกรมสารณิเทศโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่าน้องชายของนางสาวธิติออนได้มายื่นขอวีซ่าเข้าสหรัฐแล้วนะครับ
เพื่อจะเดินทางไปที่เมืองเซียเทิลเพื่อจัดการเกี่ยวกับเรื่องของศพนะฮะ
ชาปนกิจศพที่นั่นนะครับแล้วก็นำอัฐิกลับไทยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ทาง การขอวีซ่าเนี่ยก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นเฉพาะส่วนของ ธิติออนนะแต่ว่าน้องแอ๋มเนี่ยต้องรอฟังครอบครัวของน้องแอ๋ม
ว่าจะดำเนินการเรื่องจัดการศพอย่างไร
ทางทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องแอ๋มค่ะ
เพราะว่าพอตำรวจสรุปออกมาแบบนี้ว่าน้องออนเป็นคนใช้มีดแทงน้องแอ๋ม
แล้วก็ใช้มีดแทงตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายตาม
ครอบครัวของน้องแอ๋มบอกว่าอโหสิกรรมให้กับน้องออนทั้งหมดนะคะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงอันนี้เปิดเผยโดยญาติของน้องแอ๋มเองนะคะ
เพราะว่าทางน้องแอ๋มเนี่ยเขามีเพื่อนชายคนสนิทที่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม
แล้วก็พอไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็วีดีโอคอร์คุยกันกับแฟนนุ่มทุกคืน
คาดว่าสาเหตุนี้ล่ะค่ะทำให้น้องออนหึงหวงแล้วก็ก่อเหตุนี้นะคะ
นายกฤษดาหลีนวรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้ค่ะ
พอตำรวจสหรัฐอเมริกาสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของน้องแอ๋มซึ่งเป็นหลานสาวนะคะ
พอสรุปออกมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ยทางครอบครัวบอกว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ว่าออนเนี่ยเป็นคนอารมณ์รุนแรง เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าตัวน้องแอ๋มเคยมีปัญหากับใครทะเลาะอะไรกับใครไหม
ไม่เคยมีจริงๆก่อนหน้านี้น้องแอ๋มเคยเล่าให้พี่ชายฟังอยู่บ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายมาก่อนเคยถูกตบตีเพราะหึงหวงค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถึงขั้นรุนแรงถึงขั้นมาแทงกันจนเสียชีวิตจนเป็นเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ปมเรื่องของหึงหวงเนี่ยตัวนายกฤษดาเล่าให้ฟังว่าน้องแอ๋มมีเพื่อนชายที่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วอะค่ะ
ส่วนน้องแอ๋มกับออนเนี่ยเขารู้จักกันมาได้ปีกว่าๆคือช่วงที่น้องแอ๋มไปเรียนปริญญาโทใบแรกที่บอสตันสหรัฐอเมริกา
ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็บอกว่าหลานสาวไม่ได้คิดอะไรเกินเลยมากกว่าเพื่อนนะคะก็คิดว่าออนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
เพราะว่าก็มีเพื่อนชายคนสนิทคบหาดูใจกันมาอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าออนเนี่ยจะรู้สึกกับแอมมากกว่าเพื่อนขนาดนี้ มากกว่าเพื่อนสนิทนะคะ ครับ
เพราะว่าน้องแอ๋มเนี่ยก็จะวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยค่ะคุยกันทุกวันก็เลยคาดว่านี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ออนไม่พอใจ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแอ๋มก็กลับมาเมืองไทยนะคะเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม ออนก็บินตามกลับมานะกลับมาที่เมืองไทยด้วยอะค่ะ
แต่พอกลับมาก็ไม่ได้เจอกับน้องแอ๋มเพราะน้องแอ๋มก็อยู่ไปเที่ยวกับเพื่อนชายคนสนิทคนนี้ที่คบหากันมาตั้งแต่มัธยมแล้วน้องแอ๋มก็บินกลับไปเรียนต่อยี่สิบเอ็ดสิงหาคมส่วนน้องออนก็บินกลับไปยี่สิบเจ็ดสิงหาคมก็ตามไปทีหลังค่ะ
ก็วันอังคารทางมหาลัย ทางมหาลัยก็เอ๊ะทำไมน้องแอมไม่มาไม่มาก็ ประสานไปที่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ถึงประสานตำรวจไปเปิดเปิดก็เปิดประตูไปก็เจอ น้องแอมนอนตายคาประตู ลักษณะจะหนีวิ่งเปิดประตูไง ก็โดนแทงยับเลยแล้วตายตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ตอนสองทุ่มเดือนที่แล้วเนี่ย หลานกลับมา กลับมาก่อนมันมันตาม
มา หลานสาวเนี่ยกลับมาแล้วแล้วอีทอมมันตามมาตามมาแต่หลานไม่ได้เจอหลานก็เจอจริงๆแล้วหลานมีเพื่อน มีเพื่อนชายที่ดูนิสัยกันมาตั้งแต่ หอวังคบกันมาอะไรกันมาแต่ไม่ใช่ว่าหลานที่จะต้องมามามีอะไรกับทอมไม่ใช่หรอกแต่ถามว่าเด็กเด็กไทยเนี่ยที่จะไปที่นู่นค่าครองชีพมันสูงเจ๊เข้าใจไหม ก็ต้องหาเมดเพื่อที่

เราตอนนี้เราเดินเรื่องเอาศพกลับมา แล้วก็มาบำเพ็ญกุศล
ส่วนพี่ชายของน้องแอ๋มนะคะนายเวียรศักดิ์ลีนวรัตน์ก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้ค่ะ
แต่ก็ต้องเดินหน้าทำหนังสือเพื่อรับศพน้องแอ๋มกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาบุญคลองเจ็ดนะคะ
แต่คนในครอบครัวเขาบอกว่าเป็นห่วงมากที่สุดคือคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยรักน้องแอ๋มมากนะคะ ครับ
ดูแลใกล้ชิดไปรับไปส่งตอนไปโรงเรียนตลอดอะค่ะเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวน
แล้วน้องแอ๋มก็เป็นน้องสาวที่น่ารักของพี่ทุกคน
น้องแอ๋มร่าเริงน่ารักนะคะเนี่ยค่ะเป้าหมายก็คืออยากจะเป็นผู้พิพากษาไปเรียนปริญญาโททางด้านกฎหมายทั้งสองใบนะคะ
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับครอบครัวทำให้สูญเสียน้องสาวไปอย่างไม่มีวันกลับ
น้องแอมเป็นคน ชอบเรียนแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดไปไหนก็สนุกสนานอยู่ตลอดเวลา ชอบเรียน
คือเป็น เป็นดวงใจของทุกคนในครอบครัว เพราะว่าเวลาใครมีปัญหาอะไรน้องแอมจะเป็นตัวประสาน
เฮียใจเย็นๆนะป๋าใจเย็นๆนะ พ่อแหมจะเป็นคนตัวเป็นกาวใจให้กับครอบครัว
ก็น้ำตาจะไหลไปค่ะบอกยังทำใจไม่ได้จริงนะคะ
แล้วก็ตัวพี่ชายก็บอกว่าเนี่ย มาดูรูปนะ

ครอบครัวไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วใส่เสื้อดำกันทุกคนโดยไม่ได้นัดหมาย
ก็ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นลางอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
แล้วพี่ชายก็บอกว่าปกติตัวเองจะขี้อายนะไม่ค่อยกล้ากอดน้องสาวสักเท่าไหร่
แต่วันนั้นเนี่ยวันที่ไปส่งนะคือกอดน้องไม่รู้ทำไมคืออยากกอดน้อง
นี่ไงใช่ไหมเนี่ยอันนี้ภาพที่ถ่ายกับน้องเนี่ย
กอดแล้วก็เนี่ยลูบหัวเล่นกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้กอดน้องแล้วก็ร่ำลากันแบบนี้นะคะ
ส่วนครอบครัวของนางสาวธิติออนหรือออนนะคะ
หลังจากผลตรวจสอบออกมาจากตำรวจบอกว่าออนเป็นคนลงมือฆ่าแอ๋ม
จนถึงตอนนี้เนี่ยครอบครัวของออนยังไม่ได้ติดต่อไปทางครอบครัวของแอ๋มนะคะ
แต่ทางครอบครัวของน้องแอ๋มบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
ว่าก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของน้องออนจะบอกว่าน้องแอ๋มเป็นคนฆ่าก็ตาม
แต่ครอบครัวของน้องแอ๋มบอกว่าไม่เป็นไรขออโหสิกรรม
โหสิกรรมให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อยากจะมีเวรต่อกันนะคะ
ก็เพิ่งไปไม่กี่วันนะในในรอบที่กลับมาแล้วก็เดินทางไปอีกครั้งหนึ่งที่สหรัฐเนี่ย
อีกทีก็เป็นศพซะแล้วนะครับ